เอาละครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องแรกของเราที่เราจะนำเสนอ
เรื่องของมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล
เพราะว่าเมื่อวานโอนี้นะครับองคมนตรีได้สนองพระราชดำริสมเด็จ
พระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โดยการตรวจเยี่ยมดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
เพื่อยกระดับมาตรฐานครับ
นายพลากรสุวรรณรัฐองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
และคณะได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ
ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ
เพื่อเป็นการสนองพระราชดำริและพระราโชบาย
ของสมเด็จพระบรมโอสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร นายกกิติมศักดิ์มูลนิธิ
ในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งสู่มาตรฐานสากล
ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน
ตามโครงการตรวจเยี่ยมเป็นประจำทุกสองปีของมูลนิธินะครับ
เพื่อถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการ เทคโนโลยีสารสนเทศ

อีกทั้งติดตามการดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อโรงพยาบาลนั้นๆ
ตลอดจนปัญหาอุปสรรคและความต้องการให้สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ
โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ
เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หกสิบ เตียง
ได้ปรับปรุงกิจการดีขึ้นมาเป็นลำดับ
จนมีผู้มารับบริการทั้งชาวไทยและต่างประเทศ

หลังจากเปิดสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่
เชียงของห้วยสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ